ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

และนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัว

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว

ถ้าชีวิตของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่ง

ที่ต้องแบกรับน้ำหนักอันหนักอึ้งทั้งกิ่งก้านสาขามากมาย
กิ่งก้านในเรื่องการงานที่ตัวเองต้องรับผิดชอบที่หาเช้ากินค่ำ
กิ่งก้านที่เป็นการดูแลพ่อแก่แม่เท่า
และกิ่งก้านที่ต้องดูแลลูกพิการที่แม่ละสายตาไม่ได้เลย
ต้นไม้ที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้
จะยืนสู้ภาระหนักอึ้งที่เขาจำเป็นต้องดูแลได้นานสักแค่ไหน

มีอยู่วันหนึ่งทำงานชั้นลอยอยู่อะไรเงี้ย

ย่องย่องขึ้นมามันก็เงียบมากเลย
พอกำลังขึ้นได้ยินเสียงแม่

แต่เขาก็ชักวูบแล้วกลิ้งตกบันไดลงไปเลย
แล้วก็ลูกก็หัวแตกเลือดนี้เต็มกองเลยค่ะ
ชื่อเยาวภาคนซื่อค่ะ อายุ สี่สิบสอง ปี เป็นแม่ของน้องไมค์ค่ะ
น้องมายเขาเป็นโรคลมชักเป็นมาตั้งแต่เล็กๆอะค่ะ
ตอนที่น้องไมค์อายุประมาณขวบกว่าๆก็สังเกตว่าเขานอนแล้วก็ตาเหลือกค้าง
คุณหมอบอกว่าสมองของน้องเนี่ยมีจุดดำๆทั้งสมองเลย
บ้านที่อยู่ปัจจุบันนี้ค่ะก็มีตัวแม่
มีตัวน้องมาย

แล้วก็มีตาตาก็คอยช่วยไปซื้อกับข้าวให้น้องมาย
บางทีน้องมายทำน้ำหกทำข้าวหกอะไรเงี้ย
จะช่วยยายเก็บทำความสะอาด
แต่ว่าเวลาที่เดือดร้อนเราก็
ขอความช่วยเหลือจากพี่สาวป้าสุอะค่ะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องเงินบ้าง
บางทีก็ไปตักข้าว
เอามาให้ยายเอามาให้น้องมายอะค่ะ
แล้วก็มีลุง ลุงก็คอยรับส่งบ้าง
เวลาที่ต้องไปหาหมออย่างเงี้ยส่วนมากก็จะให้ลุงรับส่งค่ะ
งานที่ทำทุกวันนี้ก็มีขายของในออนไลน์ค่ะ

เมื่อก่อนตอนที่พ่อน้องมายอยู่ด้วยกัน
มันก็หาเงินคล่องค่ะก็
ชีวิตก็ไม่ได้ลำบากมาก
ไปแล้วก็ไม่เคยย้อนกลับมาเลยไม่เคยช่วยเหลืออะไรเลย
เราก็เริ่มที่ต้องดูแลลูกคนเดียว
ก็รักษามาเรื่อยๆค่ะก็ยังไม่หยุดชักค่ะ
คุณหมอบอกว่าเนื้อสมองเขามันเสียแทบจะแบบไม่มีชิ้นดีอะค่ะ
จนกระทั่งอายุประมาณ สิบสอง ปี
คุณหมอก็แนะนำว่าต้องผ่าตัดดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ให้กินยาอะไรตามปกติอะไรอย่างนี้ค่ะ

น้องชักได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
วันหนึ่งยี่สิบสามสิบขึ้น

เดี๋ยวก็นอนโรงพยาบาลเดี๋ยวก็หาหมอเย็บอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนผ่าตัดเขาก็ความจำเขาดีกว่านี้
ร่างกายเขากระฉับกระเฉงกว่านี้ค่ะ
แต่พอหลังผ่าตัดมาเนี่ยเขาก็ช้าลง
ความจำต่างๆเขาก็ลดลง

กว่าจะล้มตัวลงนอนเขาก็ช้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่รู้จะรักษายังไงแล้ว

ก็ตัดสินใจผ่าตัดอีกรอบนึง
มันลดลงก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องเฝ้าตลอดอะไรเงี้ย
เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะชักตอนไหน

ฝึกให้เขาแปลงฟัน

แต่ว่าเขาอะก็ชักหน้าเข้าไป
ทิ่มไปในขัน น้ำอะไรเงี้ย ไม่
คนส่วนมากที่เป็นโรคลมชักน่ะ
จะจมน้ำในห้องน้ำเนี่ยเยอะที่สุด
แม้กระทั่งน้ำขันเดียวก็ทำให้ลูกจมน้ำได้
ทุกอย่างเขาก็ต้องต้องระวังมาก
ยิ่งชักก็ยิ่งพัฒนาการช้า
ก็ทำให้เขาเหมือนเด็กอายุไม่เกินห้าขวบ
เขาอ่านหนังสือไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย

ไม่มีรายได้ไม่มีอะไรเลย
หนูเองตาสงสารเขามากเลย
เพราะเขาต้องเลี้ยงลูกพิการ

ก็ต้องทำมากินคนเดียวใช่ไหม
ก็ห่วงน้องเอกลัวจะเจ็บป่วย

บางทีเนี่ยอย่างเดินเนี่ยเขาเดินไม่สะดวก

ก็กินโครงไก่ประจำอะกินมานาน
เดือนนะคะ หลังจาก
ก็มีอยู่วันหนึ่งข้างบ้านเขาเอาไก่มาให้ตัวหนึ่งไก่ไหว้เจ้าอะไรเงี้ยก็เตรียมให้น้องมายกินนะคะ น้องมายเขาก็คงคิดว่าเนื้อไก่มันกินไม่ได้เขาก็เอาโครงไก่มากินเอามานั่งแคะจนแบบ แทบจะหมดแล้วค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าสงสารลูกนะ

เราให้เขากินแต่โครงไก่โครงไก่โครงไก่อะไรเงี้ย
มันเหมือนมันถูกฝังไว้ในความรู้สึกของเขาว่า
โครงไก่มันคือของที่กินได้
ของที่มันน่ากินกว่าเนื้อไก่
การดูแลน้องมายก็ค่อนข้างยากค่ะ
เพราะว่าน้องมายเขาชักบ่อยชักได้ตลอดเวลาค่ะ
กลางคืนตีสามตีสี่อย่างเงี้ยบางทีแบบ
น้องมายก็ไม่นอนเลยแม่หลับไม่ได้เลย
บางวันก็ไม่ไหวค่ะเพราะว่าเป็นเบาหวานด้วย

มือก็สั่น ใจก็สั่นเท้าก็ไม่ค่อยมีแรง
น้องก็ยืนอยู่ข้างๆแล้วก็น้องก็ล้ม
เราก็รีบลุกขึ้นมันก็รู้สึกเวียนหัวน่าจะมืด
เรารับลูกไม่ทันก็ดีที่ขา รองตรงหัวน้องพอดีเลย
เราก็ไม่อยากให้ลูกเจ็บเรื่องชักและล้มฟาด

เราคนโตยังไม่ไหวเลยที่ต้องล้มแล้วล้มอีก
แต่น้องมายเขาโอกาสเขาล้มเนี่ยทั้งชีวิตของเขาอะไรเงี้ย
ไม่เคยคิดจะทิ้งลูกเลย
มีความรู้สึกว่าลูกอยู่เราก็อยู่เราอยู่เพื่อกันและกันเลย
และอย่างน้อยลูกก็เป็นกำลังใจของเรา

ก็ไม่เคยท้อเหนื่อยขนาดไหนก็ไม่ท้อ
เราต้องทำเพื่อลูกอะไรอย่างนี้

ทำทุกอย่างเพื่อให้เขาใช้ชีวิตได้อยู่อย่างปลอดภัย
ปูเบาะ ปูผนังทำห้องน้ำใหม่ที่เหมาะกับเขาอะไรเงี้ย
ใช้หนี้แล้วก็เป็นทุนในการประกอบอาชีพ
ผมดูเรื่องราวชีวิตแล้วกลั้นน้ำตาไม่อยู่จริงนะฮะ
ด้วยความไร้เดียงสาของเด็กน้อย
โครงไก่เป็นอาหารที่คนทั่วไปมักจะเลือกกินตอนที่เราไม่มีแล้วจริง
คงแย่สุดแล้วในช่วงนั้นนะครับ
แต่ด้วยความไร้เดียงสาของน้องเขาก็กินอย่างอเล็ดอร่อย
วันนั้นมีเนื้อไก่มากองอยู่ตรงหน้ามาวางอยู่ตรงหน้า
โดยที่มีคนใจบุญใจดีเอามาให้
แต่น้องไม่รู้ว่าสิ่งที่เราต้องกินมันคือเนื้อไก่
เขาคงกินอย่างนี้มาจนชาชิน
ครอบครัวน้องมายอยู่บนเวทีแห่งนี้แล้วค่ะ

ลำบากมากเลยค่ะเพราะว่าตอนนั้นทำงานอะไรก็ไม่ได้
ช่วงนั้นน้องชักมากกว่านี้อีกชักชักมาก
แล้วก็งานที่ทำก็ไม่ได้ดีงาน
เมื่อก่อนยังไม่ได้ออกไป

แล้วก็รายได้เรามีมั่งไม่มีมั่งอะไรอย่างนี้
บางทีแบบทั้งอาทิตย์ไม่มีรายได้เข้ามาบ้านเลย

แต่เราไม่รู้จะเอาอะไรให้ลูกกินอะไรอย่างนี้ค่ะ
สะท้อนใจแล้วก็สะท้านมากเลย

ล้มจนแผลบนหัวเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีที่จะเย็บแล้วเหรอฮะ

ยังเขียวอยู่เลยอะลูก ตอนนี้

เวลาเราไม่ทราบว่าเขาจะชักตอนไหน
อย่างเช่นถ้านั่งอยู่บางทีก็ชักตกเก้าอี้ลงไปเลยค่ะ
แล้วอาการทางสมองของน้องเป็นยังไงบ้างอะครับ
ทางสมองเขาก็จากที่คุณหมอบอกเนี่ย
เขามีจุดสีดำรอบสมองเนี่ยเต็มเลยค่ะ
แล้วก็สมองส่วนการเรียนรู้ของเขาเนี่ยมันไม่มีเนื้อสมอง
แต่มันมีน้ำแต่ว่ามันก็จำนวนไม่มาก

แล้วก็ตรงมันจะมีเส้นเหมือนเส้นโค้งในสมองอะค่ะ
คนเราทั่วไปมันจะยาวจะยาวตามปริมาณที่มันควรจะเป็น

เขาก็เลยทั้งหมดเลยรวมก็เป็นเหตุให้น้องมายเนี่ย
ชักได้มากกว่าคนอื่นแล้วคุมการชักยาก
ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้

ก็พอได้แต่ไม่ทุกคำพูดครับ
แม่ไปไหนแม่กินข้าวแม่หิวน้ำ ยังพูด ได้ค่ะ ยังได้ อ๋อยังพูดได้ใช่ไหมครับยังยัง ได้ ลำบากที่สุดเลยคืออะไร
เกี่ยวกับดูแลน้องเนี่ย เรื่องการดูแลของเขาเนอะเราเราต้อง
ดูแลตลอดอะเราเราคาดสายตาใช่ถึงแม้
เรายังคว้าไม่ทันเลยค่ะเพราะว่าแรงโน้มถ่วงเขามันจะ
ปุ๊บลงไปเราก็แบบลุกลงไปกองแล้ว
ท้อไหมทุกวันนี้
ท้อไหมไม่ท้อแต่เหนื่อย

เราต้องทำยังไงเราก็ต้องทำเราไม่ไหว
ถ้าเราไม่เราหยุดแล้วแล้วใครจะดูแลทุกอย่างในบ้านแทนเราอะไรอย่างนี้
ก็เลยนี่แหละเป็นสาเหตุที่ว่า
มันมีรายจ่ายมากกว่ารายได้ที่จะเข้ามา
เพราะแม่ไม่สามารถที่จะละสายตาได้

ถ้าช่วงที่น้องมายเขาแข็งแรงดีเลย
ก็จะออกไปที่ตลาดพลอย
ก็ไปดูว่ามีพลอยอันไหนเอาไปขายก่อนได้
แล้วก็เอาไปขายตามศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะมีตลาดตลาดพลอยอะค่ะ
แล้วเวลาแม่ไปอย่างนี้แล้วน้องอยู่กับใครคะ

ก็ไปสักชั่วโมงกว่าอะไรอย่างนี้
รีบไปแล้วก็รีบมาอย่างนี้แล้วก็รีบทำงาน
หรือเราก็ไปเอาพลอยของใครเข้ามา
ที่แบบเราคิดว่าลูกค้าน่าจะชอบ
ชอบอันนี้เราก็ขอเขาถ่ายรูปแล้วเอามาขายในออนไลน์
แล้วก็พอนั่นเสร็จเราก็เอาพลอยไปคืนเขาอะไรอย่างนี้

ถ้าขายได้ลูกค้าโอนเงินมาให้เราก็เอาเงินไปจ่ายค่าพลอยเขา
พี่เอมีโรคประจำตัวบ้างไหมฮะป่วยเป็นโรคอะไรบ้างไหม
ก็เป็นเบาหวานค่ะพอเป็นเบาหวานก็เหนื่อยง่าย
แล้วก็บางทีแบบไม่ค่อยได้นอนก็ยิ่งใจสั่นต้องแบบ
มันเพียค่ะมันแต่เราก็หยุดไม่ได้
ยิ่งเคยแบบเวียนหัวมากบ้านแทบจะหมุนเลยอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ไปหาหมอดีกว่าเพราะว่าถ้าไปเนี่ยเดี๋ยวหมอให้นอนโรงพยาบาล
แล้วใครจะดูลูกใครจะไปหากับข้าวมาบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
ความหวังของแม่คืออะไรครับ
ก็อยากให้น้องมายสุขภาพดีขึ้น
อยากให้มีการรักษาใหม่เกิดขึ้น
นอกจากกินยาผ่าตัดอะไรอย่างนี้ค่ะอยากแบบ
หรือมันมียาที่ดีที่สำหรับทำให้น้องเขาชักน้อยลงอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่ได้เหนื่อยแล้วเดี๋ยวหมดแรง
ถ้าเรามัวแต่ท้อเราก็จะไม่มีแรง
เพราะว่าเขาคือกำลังใจของเราอะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็มีความสุขที่เขาได้อยู่กับแม่

ขอให้มีแม่อยู่ด้วยเขาก็มีความสุขของเขาแล้ว
สุบ้างป้าสุเป็นพี่สาวเหรอฮะ

สุมาดูแลครอบครัวนี้ยังไงบ้างครับ
จริงก็ดูแลเขามาตลอดตั้งแต่ที่เขาปกตินะคะ

เวลาที่เขาขัดสนเงินอะไรอย่างนี้
ก็เราพอมีเราก็ให้
บางทีก็เอาข้าวสารบ้างบางทีก็เอาน้องมายไปฝากบ้าง
เราก็ช่วยดูช่วยอาบน้ำให้บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

เคยเห็นเขาร้องไห้บ่อยไหม?
โดยส่วนตัวเขาไม่ร้องนะแต่ว่าเขาก็จะไปบ่นบ้างว่า

บางทีเขาบอกเขาก็เลยบอกเขาว่าก็ชีวิตเราก็ต้องต่อสู้เนาะ
ก็เจ๊ก็ไม่มีอะไรจะให้ขอให้เป็นกำลังใจ

ถ้ามีอะไรก็เจ๊พอช่วยได้ก็จะช่วยบอกอย่างนี้
ก็บอกเขาว่าใครให้กำลังใจเราเท่าไหร่
ก็ไม่สำคัญหรอกเท่ากับเราให้กำลังใจตัวเอง
นอกจากป้าสูตรแล้วก็ยังมีพี่ชายอีกหนึ่งคนนะครับ
นั่นก็คือลุงโอเป็นพี่ชายของแม่เอด้วยเหมือนกัน

ลุงโอนี่ก็ทำอาชีพอะไรอะครับ

ต้องน้องมายชักหัวแตกไปส่งโรงพยาบาลก็ต้องรีบรีบมาเลยครับ
รู้สึกยังไงครับเห็นน้องลำบากขนาดนี้
ก็สงสารครับแต่ไม่รู้จะทำไง
แล้วก็จนเหมือนกัน
ช่วยได้แค่ ทันทีที่เขาโทรรีบบอก

ไม่ว่าจะอยู่ไกลไกลแค่ไหนก็ต้องมา

บอกว่าไม่มีเงินที่จะจุนเจือครอบครัวหรอก
ไม่มีเงินทองจะช่วยเหลือลูกหลาน
แต่มีกำลังใจให้กับลูกกับหลานตลอด

อยู่เป็นร่มโพร่มใสให้ลูกให้หลานนะพ่อนะ

ผมเชื่อนะว่าความรักที่แม่มีต่อลูก
มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่จริงแล้วเขาสัมผัสได้
วิกฤตของบ้านเราในตอนนี้ที่เจอคืออะไร?

ทำให้เหมือนก็การดูแลน้องมันก็ลดลดลง
เราต้องการในสิ่งที่เราขาด
เราเราคิดว่ามันจำเป็นต่อการการช่วยเหลือลูก

แล้วก็เห็นบอกว่าสิ่งที่สำคัญเลยตอนนี้ที่เป็นห่วงมากเลยก็คือ

ก็บ้านมันไม่ค่อยปลอดภัยค่ะมันไม่มีพื้นที่ปลอดภัยให้กับน้องมาย
ห้องน้ำก็แคบ เดินไปไหนมันก็เป็นจุดเสี่ยงหมดเลยค่ะ
เพราะถ้ามีราวจับมีอะไรอย่างนี้นะในห้องน้ำเนี่ยสำหรับน้อง มันก็จะปลอดภัยขึ้น มีกันลื่น

เป็นเบาเพราะว่าตอนนี้นะ ทีมงานบอกว่าน้องมายไม่มีที่จะเย็บแล้ว
แผลอย่างแผลนี้ค่ะคือมันแตกมาเป็นไม่รู้กี่สิบครั้งแล้ว
บางครั้งแบบจนหมอเย็บไม่ได้

มันไม่มีหนังหนังให้มาดึงเราก็ต้องปล่อยให้มันแห้งเองให้มันรัดเนื้อเอง
แล้วถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตเนี่ยคุณแม่จะเอาเงินไปทำอะไรก่อนครับ
ทำเรื่องสถานที่ปลอดภัยให้น้องก่อนค่ะก็อยากให้น้องได้อยู่ได้สบายล้มชักแค่ไหนน้องก็ไม่เจ็บตัว
เพราะลูกคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตผู้หญิงคนนี้นะครับเธอจึงพร้อมที่จะต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง
ต่อสู้กับความยากลำบาก ด้วยความหวัง เรามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของแม่เอได้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไป
ในการตอบคำถามในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ข้อ
มีนักมวยในดวงใจไหม

นักมวยในดวงใจพ่อคือใคร

เมื่อก่อนที่พอเขาทรายต่อยเป็นไง
โอ้ยหมัดเดียวร่วง